มีดาราสาวอีกท่านหนึ่งที่สวยมาก

มีคนมาทักว่าโอ้โหสวยดังเทพธิดาเธอจะทำยังไง
แต่ว่าชีเกสจะทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
เธอบอกว่าเธอจะร้องว้าวใส่ค่ะ
ทำจริงด้วยคุณผู้ชมนะคะจริงนะคะเรื่องนี้นะคะ

นะคะก็นี่ก็งงเหมือนกันนะคะไปงานอีเวนต์เนี่ยแหละค่ะ

เกรทเธอสวยดั่งเทพธิดา

ไม่เป็นไรค่ะเธอบอกว่างานหน้าเธอก็ต้องเช็คนะคะ
แล้วก็ให้ผู้จัดการมาช่วยคนกันคนแปลกหน้าออกไป
ซึ่งสาวเกรทยังขอเมาส์มอยกับบันเทิงไทยรัฐต่อด้วยนะคะว่า
เรื่องที่แบบว่าบางทีนะนะเวลาเจอเพื่อนสาวชม

นางก็บอกว่าบางทีชมเยอะก็เหมือนแบบโดนฉีดยาป่ะนะ
สมมุติมีแฟนๆเดินมาแล้วบอกว่าอุ้ยเกรซสวยจริง

ถ้าเขาจริงใจไม่จริงโจ้จริงใจไม่จริงโจ้เราก็ ต้องยกมือไหว้เขา
ส่วนใหญ่ก็จะมีคนรอบตัวที่คอยฉีดยาเราตลอด

พี่แจ๊คสวยมากวันนี้ เราหายหาย
แล้วเราก็จะยืนขึ้นมา เรายมมาก แล้วก็บอกว่า

ไม่ใช่คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งข่าวเมาส์
เขาก็เมาส์บอกว่าอุ๊ยเกรทตอนนี้เห็นเงียบ

ชีเกรทยืดอกเหมือนกันเลยค่ะเธออย่ามาฉีดยาฉันผิด
ผิด อ่านะคะเพราะว่ารักยังดีอยู่เหมือนเดิม

อยากให้หนุ่มนิกไปเตอร์ไพรส์วันเกิดบอกเลย

ถ้าชวนเกรทไปก็ให้แฟนเกรทเนี่ยหอมแล้วก็จูบได้ด้วย
อยมันจะใกล้ถึงวันเกิดคุณแล้วคุณลองชวนคุณเกรทมาสิ

คือจริงไม่ได้อยากชวนคุณเกรสแต่ว่าอยากได้โปรโมชั่นจากแฟนเขาคุณนิก